ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีรถกระบะส่งของ

แต่ว่ารถกระบะส่งของวิ่งมาทางข้าง

มีคนเจ็บด้วยนะคะไปดูเหตุการณ์ค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ
เมื่อวานนะคะถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่หก
สายพลทองเสรภูมิบริเวณสี่แยกทางเข้าบ้านหนองขี้ม้า
ที่ตำบลโนนชัยศรีค่ะจุดเกิดเหตุมันเป็นสี่แยกอย่างที่เห็นนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีสัญญาณไฟด้วยนะมีแต่ป้ายบอกว่าให้หยุด
แล้วก็คงจะต้องระวังมองซ้ายมองขวากันเอาเอง
กรุงเทพ ฝั่งซ้ายอะค่ะก็ยุบพังเสียหาย
เพราะว่าถูกรถที่เป็นรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนหก
อายุประมาณสักสี่สิบได้แน่นหน้าอกจากแรงกระแทก
ก็ต้องส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นทางตำรวจก็มาตรวจสอบ
ที่จุดเกิดเหตุลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก็เรียกตัวคนขับไปสอบปากคำเพิ่ม
ก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูที่สี่แยกตรงนี้หน่อย
เราไปคุยกับเจ้าของร้านที่อยู่ใกล้ใกล้สี่แยกตรงนี้
นายสุรชัยเงยชัยเขาบอกว่าตรงเนี้ย
ชาวบ้านจะเรียกกันว่าสี่แยกสนามเป้า
เกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะบ่อยมาก
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ขับรถออกมาจากถนนในหมู่บ้าน
ไม่ยอมหยุดนะคะพอมาถึงทางแยก
แทนที่จะหยุดแล้วก็มองดูก่อนว่าสามารถผ่านไปได้ไหม
ส่วนใหญ่คือมาปุ๊บไปเลยมีป้ายหยุดแบบนี้ค่ะ

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถนนตรงนี้คนขับเร็วด้วย
นอกจากจะไม่หยุดแล้วนะคะทั้งที่มีป้ายแบบนี้
เขตชุมชนลดความเร็วแต่กลายเป็นทำไมรถขับเร็วค่ะ ประมาณว่า
คุณออกจากทางหลวงชนบท คุณต้องหยุด เพราะมันมีไฟแดงกระพริบ ครับผม มีมีป้ายเตือนคุณต้องหยุดหยุดดูซ้ายขวาก่อน ครับถึงจะข้ามได้ ทางหลวงแผ่นดิน คุณก็ต้องดูป้าย มีป้ายเตือน ถึงจะข้าม
ชะลอความเร็วเพราะว่าจะถึงแยก
นี่นะคะพอ ถึงทางแยกแบบ นี้เนี่ยต้องหยุดก่อน ประมาณว่า คุณ
ซ้ายมองขวาก่อนนะคะและชะลอความเร็วด้วย
อย่างที่คนในพื้นที่เขาบอกไม่ว่าจะเป็นแยกไหนก็ตาม

ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็บอกว่า
มันเกิดขึ้นบ่อยจริงค่ะช่วงเช้าก็จะรถชนกันบ่อย
ไม่ก็ช่วงเย็นหลังเลิกเรียนนะคะ
บางคนก็จะไม่ชินเส้นทางบางคนก็ขับเร็ว
บางคนก็ไม่หยุดให้ทางรถที่มาทางเส้นหลักไปก่อน
นี่ก็คือสาเหตุนะคะก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูให้หน่อยได้ไหม
อยากจะลดแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุที่บริเวณสี่แยกตรงนี้นะคะ

คือบางทีรีบกันเนี่ยไม่ยอมหยุดสักนิดนึงเนี่ย

วุ่นกว่าเดิมอีกนะครับท่านผู้ชมครับ